แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เราเคยสัมภาษณ์นางนะในรายการสามแซ่บ

กำหนดทุกอย่างนางเป็นคนกำหนดทุกอย่างเลยนะ

เลิกงามยามดีเสร็จ สับแล้ว แต่บอกไม่ให้ หน้าชัดมากเลยนะ
ไม่คลอดวันที่สิบสี่กุมภาเป็นวันวาเลนไทน์ล่ะ
จะได้ชื่อน้องวาเลนใจแล้วก็บอกว่าไม่เอาหรอก
จริงๆแล้วเป็นสิบสามพอดูหมดแล้วจับ ยามสามตาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บว่า อ๋ อ
วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ

ยังสิก็ยังบอกอย่างนี้ไปก่อนสิเดี๋ยวก็ไปดูจับยามสามตาอีกไงแล้ว
ก็ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะนะคะก็
ซึ่งเวลาตอนนั้นที่ผ่าออกมาว่าแวะเลยก็ต้อง
เอ็ดนาฬิกากับหนึ่งวิ
หมอต้องจดมีดไว้ ดูนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที สิบเอ็ดนาฬิกากันหนึ่งนาที
แล้วก็หนักทั้งหมดเนี่ย สามพันหกร้อยหกสิบห้า กรัม

ก็คุณพ่อป้ายแดงก็คือคุณเบ้นเนี่ยนะคะ
ก็ได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดมากเลย

นี่คนเดียวกับที่เขาไปสำรวจโพนิด้าเมื่อตอนเบรกหนึ่งเลยนะ

สวัสดีครับผมเป็นลูกพ่อเบนกับแม่แพทย์ครับ
เกิดวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเอ็ด
จุดศูนย์หนึ่ง นาทีครับ แต่จริงๆอะเวลา ตกฟากเนี่ยเขาไม่ควรเอามาลง

นี่เขาไม่ถือเขาเป็นคนสมัยใหม่เป็นฝรั่ง

พี่รู้ไหมว่าพี่เกิดเวลานี้บันทึกไว้ไหม?
รู้รู้ เวลา เกิด แต่ จะไม่บอกเขาจะไม่บอกใครเวลาเกิด

ร้องดังเสียงดีแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์